หลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซึ่งเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
แล้วก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดซ้ำรอย
เพราะฉะนั้นล่าสุดค่ะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่เมยจังหวัดตาก
ก็เลยมีคำสั่งให้ปิดถ้ำอุสุ ปิดถ้ำแม่อุสุ แล้วก็ห้ามนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปในพื้นที่
นายวีระก่อแก้วหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่เมย
ก็มีคำสั่งห้ามนักท่องเที่ยวเข้าชมถ้ำแม่อูสุ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่บ้านมีโนโคหมู่สี่ตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
อันนี้เนี่ยปิดเป็นการชั่วคราว หลังพบว่ามีปริมาณฝนตกในพื้นที่
แล้วก็มีน้ำจากลำห้วยแม่อุสุที่ไหลผ่านถ้ำดังกล่าวลงไปยังแม่น้ำเมย
ล้นขึ้นมาปิดปากถ้ำแบบนี้เป็นประจำแล้วก็บ่อยครั้ง
เพราะฉะนั้นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่เมยเขาก็เลยเกรงว่า
อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวได้รับอันตรายและเกิดเหตุซ้ำรอยกับที่ถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายได้
นายพลกฤษกาวงเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยที่ดูแลถ้ำแม่อุสุเนี่ยนะคะบอกว่า
ก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาอย่างหนักในพื้นที่ ก็เลยส่งผลให้ระดับน้ำในลำห้วยแม่อุสุที่ลอดผ่านถ้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น
แล้วก็ไม่สามารถระบายลงแม่น้ำเมยได้ทัน เนื่องจากปากถ้ำแม่อุสุมีขนาดเล็ก
เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวก็เลยจำเป็นต้องห้ามค่ะ
ห้ามนักท่องเที่ยวเข้าชมถ้ำแม่อุสุเป็นการชั่วคราว ซึ่งที่ผ่านมาในช่วงหน้าแล้งที่ระดับน้ำลดลงก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมด้านในตามปกติ
แล้วก็ไม่เคยมีประวัติว่านักท่องเที่ยวไปติดอยู่ภายในถ้ำ
เอาล่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เขาเตือนแล้วเขาบอกแล้วก็ช่วยกันฟังแล้วก็ช่วยปฏิบัติตามด้วยนะคะ
คะ ถ้ำมันปากถ้ำมันเล็กอะครับแล้วน้ำที่มันมามันมันเยอะครับ

ก็ตามชื่อของถ้ำเนี่ยนะครับ ครับ เหรอ

ในถ้ำนะครับ ในถ้ำมันก็จะมีหินงอกหินย้อยเหมือนถ้ำทั่วไป แต่ว่าถ้ำถ้ำตรงนี้มันจะมีความพิเศษ ตรงที่ว่าข้างในมันจะมีปล่องมีโพรงอากาศเข้ามา แล้วก็มันจะเป็นถ้ำที่กว้างใหญ่มากเลยครับถ้ำที่ใหญ่มากเลย
นี่เคยน้ำท่วมจนมีนักท่องเที่ยวติดเคยไหม
ไม่เคยครับ ไม่เคย มีเลย ครับผมครับเพราะจะมีป้ายขีดเตือนอยู่ แล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามาก็จะส่วนมากก็จะเตือนเขาไว้ก่อนถ้าเห็นเขามาเยอะก็จะลงมาข้างล่างมาบอก ยังไม่เคยนะฮะเตือนอยู่นะ อ่า
คุณผู้ชมคะสำหรับถ้ำแม่อุสุเนี่ยนะคะได้ชื่อว่าเป็นโรงละครใต้พิภพ เนื่องจากว่าภายในถ้ำเป็นห้องโถงกว้างมีหินงอกหินย้อยที่วิจิตรงดงามซึ่งในช่วงหน้าแล้งสามารถใช้ถ้ำแม่อุสุเนี่ยเป็นพื้นที่จัดกิจกรรมได้เลยนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาก็เคยจัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอท่าสองยางมาแล้วครั้งหนึ่ง

มเราอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าไปเที่ยววนอุทยานไปเที่ยวอุทยาน เจ้าหน้าที่เขาขอความร่วมมือต้องปฏิบัติตามนะคะ เพราะว่าคนที่อยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่เขาน่าจะรู้ดีที่สุด ใช่อืม เขารู้เขาถึงเตือนเรานะ คะ ให้รับฟังคำเตือนเป็นอย่างดีด้วยนะคะ ค่ะ